คุณผู้ชมวันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะมีการทดสอบยิงบั้งไฟช้างสารหนึ่ง
ซึ่งเป็นบ้างไฟที่มีขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพ
ในการที่จะใช้บ้างไฟไทยให้เป็นจรวดขนส่งอวกาศเพื่อการพาณิชย์ค่ะ
โดยคาดว่าน่าจะยิงไปได้สูงสุดถึงสิบกิโลเมตรเลยค่ะ
ได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
สถาบันวิจัยการบินและอวกาศแห่งประเทศไทยและกองทัพบก
จัดทำโครงการบ้างไฟ สี่จุดศูนย์ วิถีไทย วิถีโลก
เพื่อพัฒนาศักยภาพบ้างไฟไทยให้เป็นจรวดขนส่งอวกาศเพื่อการพาณิชย์
โดยหลังจากที่มีการลงพื้นที่เก็บข้อมูลและเรียนรู้การผลิตบ้างไฟของชาวบ้านตลอด ห้า เดือนที่ผ่านมา
พรุ่งนี้แล้วค่ะที่จะเป็นการทดสอบยิงบ้างไฟช้างสารหนึ่งเป็นครั้งแรก
ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรซึ่งก็เป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในประเพณีบุญบั้งไฟมาแต่โบราณ
โดยโครงการบั้งไฟ สี่จุดศูนย์ นี้มีความสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ หน้าตัดกว้างประมาณ เก้า เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สิบห้า กิโลกรัม
ได้มีการประยุกต์ภูมิปัญญาในการประกอบบั้งไฟของชาวบ้าน มาผสมผสานรวมกับองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
โดยคาดว่าการจุดบั้งไฟช้างสารจะสามารถยิงได้สูงมากกว่า สิบ กิโลเมตร และจะกลายเป็นบั้งไฟที่ยิงได้สูงที่สุดในประเทศไทย
ทั้งนี้การทดสอบก็จะมีไปเรื่อยๆจนจะยิงอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า ธันวาคมปีนี้ค่ะ
สำหรับโครงการนี้ก็ถือเป็นโครงการสืบเนื่องมาจากโครงการทุนการศึกษาค้นพบนักบินอวกาศไทย
โดยเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน และอีกหน่วยงาน ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ในการปล่อยบอลลูน พร้อมข้อความแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
น้อมรำลึกถึงพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทย
และนับเป็นครั้งแรกค่ะที่การปล่อยบอลลูนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สอง เมตร
ติดตั้งกล้องถ่ายทอดสดขนาดเล็กส่งลงมายังภาคพื้นดิน
ซึ่งการจุดบ้างไฟช้างสารครั้งนี้ก็จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทย
เพื่อน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อีกครั้งหนึ่ง